คุณผู้ชมครับหลายคนก็ถามเรามาก็ว่ากันถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะ
แต่ขอแบบเน้นเลยไอ้ที่ไปขอแล้วได้รางวัลที่หนึ่งมีไหม

ชุมพรวัดร้างแห่งนี้ครับ

ขอพึ่งบารมีของปูนะ ขอพึ่งบารมีของปูเจ้าค่ะ นะปูนะเอาเอาเอาเอาบุญเอากุศลโชคลาภที่ปูมีเนี่ย ให้ลูกให้หลานนะเจ้าค่ะ เป็นไง

เนี่ยวัดร้างที่ผมบอกแต่ตอนนี้ ไม่ร้างแล้วนะจ๊ะ

ที่นี่ครับคุณผู้ชมวัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนารามจังหวัดชุมพร
ที่แต่ก่อนมันเป็นวัดล้างแล้วโด่งดังมากในโซเชียล
เพราะมันมีคนไปขอรางวัลที่หนึ่งในโซเชียลบอกว่าจะมาทำบุญ
มาทำให้วัดร้างแห่งนี้ไม่ร้างอีกต่อไป

ตอนนี้คนเขามากันเยอะมาก
แล้วล่าสุดมีการไปทำพิธีอีกแล้ว
แล้วมีคนที่แบบว่าเหมือนองค์ลงอาการอย่างนี้เลย

โอ้โหแล้วพูดจานู่นนี่นั่นออกมา
แล้วพอคลิปนี้ถูกโพสต์ลงในโซเชียล

ท่าทางประหลาดอย่างนี้มันตีความเป็นอะไรได้บ้าง
อยากรู้ไปดูใต้คอมเมนต์

โอ้ยเพียบเขามาคอมเมนต์กันหมดแล้วนะฮะในนี้
แล้วถ้ายังจำกันได้เขาบอกว่าวัดร้างแห่งเนี้ย
จะกลับมาคึกคักเมื่อช่วงวันที่ช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานี่เอง
คือมีคู่รักเนี่ยไปกราบไหว้แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างที่ผมบอกไป
เขาบนบานไว้ว่าจะมาซ่อมแซมบูรณะวัดแห่งนี้
หากว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็เป็นไปตามนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
โอ้โหประชาชนเขาก็มาร่วมด้วยช่วยกันเยอะแล้วที่สำคัญตอนนี้หน่วยงานภาครัฐที่เขารับผิดชอบในพื้นที่ตรงนี้
เขาก็เตรียมมาบูรณะวัดแห่งนี้ให้มันกลับมาสวยงามเหมือนเดิม